คุณผู้ชมคะมากันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางหน่วยงานหลายภาคส่วนเลยค่ะ
มีการรวมตัวกันรวมไปถึงเหล่าศิลปินดาราด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมค่ะเพื่อแสดงถึงพลังแห่งความจงรักภักดี

สำหรับกิจกรรมที่มีชื่อว่าจุฬาเทิดทะพระภูมิพลค่ะ
โรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะจัดงานจุฬาเทิดทะพระภูมิพล
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
โดยมีคณาจารย์แพทย์พยาบาลนิสิตแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ตลอดจนประชาชนทั่วไปและศิลปินนักแสดง
อาทิโน๊ตวัชรบูล นัทเทพหัสดิน จิ๊กนวรัตน์
เคลลี่ธนพัฒน์และเกรทกาลเกล้า
มาร่วมจุดเทียนแสดงความอาลัย
และร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
พร้อมมีการแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทยนะคะ

เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรี
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ณ สวนลุมพินีค่ะ
ซึ่งเทียนที่ใช้จุดเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเสร็จสิ้นแล้วนะคะ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และอันเชิญประดิษฐานณอาคารพปร.
อาคารรักษาผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นสืบต่อไปค่ะ